เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศของปาร์ตี้สุดเร่าร้อนกันนะคะ
ปาร์ตี้วันเกิดของหนุ่มดีเจมะตูมนั่นเองนะคะคุณ
ดิบเถื่อนมากเลย ดิบเถื่อนดิบเถื่อนความดิบเถื่อนแล้วก็ความเซ็กซี่นั่นเอง

ที่เขาใหญ่เมื่อกี้คุณแม่น้องนิรินแซ่บมากๆเลยนะ คะ ส่วนคุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ ก็ไปร่วมงานด้วยนะคะ ซึ่งแม้สีหน้าค่ะจะยังดูเศร้าอยู่นะ แต่ก็มีเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยคอย entertain อยู่ไม่ห่างเลยคุณผู้ชม ค่ะ
แล้วก็นอกจากแก๊งคุณแม่อ้ำแล้วนะคะก็ยังมีเหล่าซุปตาในวงการบันเทิง
ที่ขอจัดเต็มความเปรี้ยวแซ่บตั้งแต่นี่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะ
ไปร่วมอวยพรวันเกิดดีเจมะตูมกันอย่างคึกคักเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณแต้วณฐพรนะคะ คุณเอสุภาชัย น้ำชาชีรณัฐนะคะ
รัศมีแขหญิงแย้รัศมีแขกับหญิงแย้เนี่ยคุณผู้ชมคราวที่แล้ว
ปาร์ตี้ปีใหม่ของเขาทีมเด็กแว้นอันนี้ก็สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียล
หน้าเทาเออนะคะปากแดงนะคะ
แล้วก็อีกมากมายเลยดูจากภาพเอาโอ้ยสนุกสนานแล้วฮะ
แต่ที่ดูจะถูกใจเจ้าภาพที่สุดค่ะคงหนีไม่พ้นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ ค่ะ
จากเพื่อนนี่แหละค่ะที่เร่าร้อนบอกเลยว่าชนิดที่แบบโอ้สิบแปดบวกจริงๆ
ปิดตาได้นะคะเออไปดูคลิปอะไรล่ะค่ะไปดูภาพเอากัน
หวังว่าปีนี้ของขวัญจะถูกใจอย่างแน่นอน นะคะคุณผู้ชมแหม ค่ะ